เราไปต่อที่ความคืบหน้าหลังจากที่มีคนขับรถเก๋งสีดำไปบีดแตร
ไล่คุณลุงที่ปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้า
แล้วก็เอารถของลุงนั้นทุ่มจนพังด้วย

ล่าสุดเราตามไปเจอตัวคุณลุง
เดี๋ยวไปดูว่าคุณลุงเขาจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไร

ส่วนน้ำเงินส่วนชายหัวร้อนเนี่ยสวมเสื้อเทา

ก็เดินเข้าไปหาลุงผลักลุงจนล้ม
ทุ่มรถจักรยานของลุงไปที่ฟุตบาท
กระเด็นไปไกลรถจักรยานก่อพังภาพนี้มีคนโพสต์ระบุข้อความว่า
เหตุเกิดบริเวณทางยูเทิร์นชายเสื้อเทาขับรถสีดำขับตรงมาด้วยความเร็ว
แต่ว่าไปต่อไม่ได้เนื่องจากว่าคุณลุงนั้นเขาปั่นจักรยานขวางอยู่
ก็เลยบีดแร่ใส่ยาวลุงแกก็ตะโกนกลับไปแล้วพี่สุเทาก็หัวร้อน
เปิดประตูลงจากรถมาผลักลุงล้มจากจักรยานแล้วก็ทุ่มจักรยานจนกระเด็น
ลุงแกก็โมโหก็เลยเตะรถเขาคืนไปเพราะทำอะไรไม่ได้นะครับ
หลังโพสต์นี้ถูกแชร์ไปปรากฏว่าคุณลุงเนี่ยนะฮะลูกชายของลุงเองเนี่ย
เอาภาพหนุ่มหัวร้อนไปแชร์ต่อลักษณะการตามหาตัวพร้อมบอกว่า
ถ้าใครพาไปเจอจะให้สองพันไม่ได้ออกตัวแรงแต่บุคคลนี้คือพ่อผมเองครับนะฮะ
ทีมข่าวของเราตามไปเจอคุณลุงในภาพครับคือคุณลุงทศพรภูลสวัสดิ์อายุหกสิบสี่ปี
วันนี้มาในเสื้อขาวกางเกงน้ำตาลแล้วบอกว่าวันที่เกิดเหตุสิบโมงวันเสาร์
บริเวณถนนสงประพา หน้าตลาดบุญอนันต์ย่านดอนเมือง ลุงเนี่ยนะกำลังปั่นจักรยานข้ามถนน
ตอนข้ามเนี่ยรถคันอื่นก็จอดให้นะลุงก็ปั่นข้ามไป
พอถึงจะใกล้ถึงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามีรถเก๋งสีดำขับมาด้วยความเร็วในเลนสุดท้ายคือเลนซ้ายสุด
เหยียบเบรกแล้วก็บีดแตร่ใส่ลุงเสียงดังมากลุงก็ตกใจมากครับ
รีบยกรถจักรยานหลบขึ้นไปบนฟุตบาทก่อนจะหันไปมอง จากนั้นเนี่ยชายที่ขับเก๋งดังกล่าวก็ขับมาเทียบข้างๆลุงพร้อม
เปิดกระจกลงมาและด่าลุงด้วยถ้อยคำหยาบคาย ผมขออนุญาตอ่านตามแต่ไม่ครบนะ
มึงมีอะไรไอ้จุดจุดจุดนะฮะ เออประมาณนั้นลุงได้ยินก็โกรธสิ แอนิมอลอะ
เพราะว่าจากที่ดูผู้ชายคนนี้อายุคาวลูกนะอายุสามสิบนิดเด็กกว่าลุงแต่ใช้คำหยาบคายมาด่าลุงรุ่นคาวพ่อแบบนี้
ลุงก็ด่าสวนกลับไปบ้างแล้วก็เตะล้อรถไปหนึ่งครั้ง
ชายคนนั้นไม่พอใจครับเปิดประตูลงมาจากรถแล้วก็กระชากลุงแล้วก็ผลักลุงลงไป
แล้วก็ดึงรถของลุงไปทุ่มบนฟุตบาททำให้สายเกียร์เบรกแล้วแฮนด์ด้านหน้าพังเสียหาย
ตอนนั้นลุงตะโกนกลับไปว่าเออเก่งกับคนแก่นะแต่ในใจลุงเนี่ยกลัวมาก
ว่าเขาจะทำร้ายเพราะสู้ไม่ไหวหรอกเพราะอายุกันก็เยอะแล้วนะฮะ
เขาทั้งเด็กกว่าทั้งตัวใหญ่กว่าแต่โชคดีนะมีคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็ช่วยถ่ายภาพ
แล้วก็คลิปทำให้ชายคนนั้นกลับขึ้นรถแล้วก็ขับรถหลบหนีไปเลย
ผมก็เพราะผมเป็นผู้ใหญ่กว่าผมเห็นเขาพูดอย่างนี้ผมผมก็เลย
มีอารมณ์เขาก็แล้วมึงอะมีอะไรกูไม่ได้ข้ามตัดหน้ามึง
รถเขาจอดให้คนข้ามให้เขายูเทิร์นแล้วมึงแซงซ้ายมาจะชนกูอะ
แล้วมึงไปทำอย่างนี้เหรอลุงก็เลยเอาเท้าถีบไปที่ลูกล้อหน้าข้างซ้าย
รถเขาทีนึงเขาเลยว่าไอ้มึงจะเอาอะไรกับกูมึงจะเอาให้ไหม
เขาก็วิ่งเข้ามาจะใส่ลุงลุงก็เอาจักรยานกันไว้แล้วลุงก็ชี้หน้าอ๋อ
มึงคงเก่งแก่เฉพาะคนแก่นะท่าทาง ก็คงจะอย่างนั้นนะนะ
เก่งเฉพาะคนแก่เนอะลุงก็พูดถูกนะฮะ ลุงแกก็ขึ้นเหมือนกันนะ
ลุงก็ด่ากลับเหมือนกันแหละก็มาด่าลุงก่อนนะรุ่นข่าวลูกแบบนี้นะครับ
หลังจากเกิดเหตุภรรยาของลุงก็พาไปพบตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวันครับ
แต่ก็ไม่ได้บอกลูกชายจนลูกชายไปเห็นเองในในโลกโซเชียลนะฮะ
ในเฟซบุ๊คต่างที่มีคนแชร์คุณลุงก็บอกว่าไม่ติดใจอะไรนะ
แต่อยากให้ผู้ชายคนนั้นรับผิดชอบซ่อมรถให้ลุงด้วย
เพราะจักรยานคันนี้เป็นรถของลูกชายรวมทั้งก็หวังว่าชายคนนั้นน่ะ
สำนึกผิดและกลับมาขอโทษลุงบ้าง นะฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็หวังว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะเห็นข่าวและสิ่งที่คุณลุงได้พูด
ถ้าคุณเห็นแล้วรับผิดชอบยืดอกแมนว่าขอโทษดีกว่านะครับ